คุณผู้ชมครับตอนนี้หลายพื้นที่มีการดำเนินโครงการการทำนาแปลงใหญ่นะครับแล้วก็มีเอกชนเข้าไปรับซื้อผลผลิตเพิ่มมากขึ้นด้วย
ล่าสุดครับมีโรงสีในพื้นที่ก็ตกลงจะไปรับซื้อผลผลิตในราคานำตลาด เพราะว่าเชื่อว่าจะมีข้าวคุณภาพดีเข้าร่วมโครงการอย่างแน่นอน ติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณมาสิรีกล่อมแก้วครับ
ร่องให้ราคาสูงกว่าตลาด สามร้อย บาทต่อตัน ตามเกณฑ์ที่กระทรวงพาณิชย์กำหนด ระยะห่างระหว่างต้นข้าวที่สม่ำเสมอแบบนี้ เป็นเพราะภาคเอกชนที่ร่วมโครงการนำนวัตกรรมเข้ามาช่วยในการเพาะปลูก เพื่อลดต้นทุนและเพิ่มคุณภาพผลผลิตได้ สองถึงสาม กิโลกรัมต่อไร่ จริงๆตั้งแต่ต้นเนี่ยทางบริษัทเอกชนก็คือทางเราเนี่ย
ษัทข้าว ซี พี เนี่ยก็ร่วมกับทางกรมการข้าวร่วมกับทางเกษตร นะฮะของประเทศไทยเราที่จะมาหาเทคนิคที่ดีในการที่จะเพาะปลูก ของพื้นที่บ้านเดิมบางนี้
เงื่อนไขในการรับซื้อข้าวต้องเป็นข้าวพันธุ์ปทุมธานีเท่านั้น
ราคาจะประเมินจากค่าสิ่งเจือปน ความชื้น และพันธุ์ข้าวอื่นที่เจือปน
และราคายังขึ้นอยู่กับตลาดในแต่ละช่วง
สำหรับปีที่ผ่านมาเฉลี่ยต่ำสุดอยู่ที่ตันละ แปดพัน บาท สูงสุด หนึ่งหมื่น บาท
ส่วนโรงศรีเกาะแก้วเจริญธัญญาในอำเภอเดิมบางนางบวช
พร้อมให้ความร่วมมือรับซื้อผลผลิตราคานำตลาด
โดยในวันที่ สิบเก้า กันยายนนี้จะร่วมลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมืออย่างเป็นทางการ
ในการรับซื้อพร้อมกันทั่วประเทศ
ส่วนสาเหตุที่ตัดสินใจเข้าร่วมโครงการ
เพราะนาแปลงใหญ่ทำให้ข้าวเปลือกมีคุณภาพมากขึ้น
ขณะเดียวกันมองว่าหากเกษตรกรนำผลผลิตที่มีคุณภาพมาขาย
โรงสีก็พร้อมรับซื้อในราคานำตลาดค่ะ
เกษตรกรอยู่ได้ โรงสีก็อยู่ได้นะ
ตัวนี้ก็ ทางเกษตรกร ให้ความร่วมมือกับ ในกลุ่มของเขาเอง
โดยที่ว่าทุกคนเนี่ย เริ่มลดต้นทุนในการผลิต

เกษตรกรก็จะได้ผลผลิตที่สูง โดยที่ว่าเกษตรกรทำนาเอง
พื้นที่จังหวัดสุพรรณบุรีมีโรงสีที่สมัครใจ
เข้าร่วมโครงการ สี่สิบเจ็ด โรงสีจาก เก้าสิบเจ็ด โรง
ส่วนอำเภอเดิมบางนางบวชเข้าร่วม ห้า โรงสีจาก ยี่สิบ โรง
พื้นที่ปลูกข้าวรวมของจังหวัดสุพรรณบุรีประมาณ เก้าแสนไร่
ซึ่งถือว่าปริมาณพื้นที่เข้าร่วมโครงการและโรงสีมีความสมดุลมากพอค่ะ
ส่วนเกษตรกรที่ร่วมปลูกเป็นนาแปลงใหญ่และต้องการเงินทุนเพิ่มเติม
ล่าสุดธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส มีโครงการปล่อยสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำให้กลุ่มละไม่เกิน ห้า ล้านบาท
อัตราดอกเบี้ยร้อยละสี่ต่อปี เป็นเวลา สาม ปี
เกษตรกรจ่ายร้อยละ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง รัฐชดเชยให้ร้อยละ สาม ต่อปี
แต่เกษตรกรอำเภอเดิมบางนางบวชลงมติว่าจะไม่กู้เงินส่วนนี้
เนื่องจากหลักเกณฑ์ของโครงการเข้มงวดเกินไปค่ะ
มาสิรีกล่อมแก้วข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน